วันนี้จะพาไปหาอะไรแซ่บแต่เป็นสีม่วง
ส่วนจะเป็นอะไรไปดูหน้าตากันจ้า
นี่คือมะขามสีม่วง ไม่มีมะม่วง อ๋อนึกว่ามีมะม่วง
เป็นมะขามม่วงคุณจากสวนวโรชาอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ
ครับสวนนี้เขาได้ชื่อว่าเป็นสวนเกษตรพอเพียงด้วยนะคะ
ที่จะมีคนมาเยี่ยมมาดูงานหลากหลายคณะเลยแต่ไม่ว่าคณะไหนที่จะมาเนี่ย
ต้องสั่งเอาไว้ก่อนไม่อย่างนั้นจะไม่ได้ทานเมนูเด็ดของเขานั่นก็คือ
น้ำพริกมะขามม่วงใช่ค่ะคุณจารานันศรีพยักษ์ภรรยาเจ้าของสวนเนี่ย
ก็เลยกลายมาเป็นแม่ครัวจำเป็นที่จะต้องปรุงเมนูหนึ่งเดียวที่ใครก็ตั้งตารอกับ
น้ำพริกมะขามม่วงนั่นเองนะคะวิธีทำของเขาก็คือตำเครื่องต่างเหล่านี้ให้เข้ากัน
แล้วก็นำน้ำพริกมะขามลงไปผัดรวนกับหมูสับและน้ำมันให้พอส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วทั้งหมู่บ้านทั้งสวนเลย
หลังจากนั้นก็ปรุงรสแล้วก็ตักใส่ถ้วยเคียงด้วยผักสดเสิร์ฟพร้อมให้แขกรับประทานกันได้เลยจ้า
ใครสนใจอยากจะไปชิมน้ำพริกมะขามม่วงฝีมือเจ้าของสวนแบบนี้
พร้อมกับไปเรียนรู้เรื่องของการเกษตรนะคะติดต่อไปเลย
อย่างที่บอกนะติดต่อไปก่อนนะถ้าจะไปที่สวนของเขานะครับจะได้ทานนี่เลย
น้ำพริกมะขามม่วง ถูกต้องเห็นไหมโอ้เป็นสีม่วงจริงนะไม่ได้ล้อเล่น
เอาละรสชาติอร่อยด้วยนะครับและที่สำคัญยังไม่หมด
เดี๋ยวผมจะพาไปทานอาหารพื้นถิ่นที่จังหวัดหนองคาย ไปทานกันเลยครับ ไปเลย
ติดตามกันได้มีทั้งอัวดอกแคร์แล้วก็ลาบแล้ว แล้วแล้วแล้ว
หน้าตาเป็นยังไงติดตามกันได้ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดน้องคายเมืองบ้างไฟพญานาคอันเรื่องชื่อค่ะ
ชาวบ้านที่นี่อาศัยอยู่กันแบบเรียบง่ายและวิถีชีวิตที่เรียบง่ายเหล่านี้ล่ะค่ะ
คือเสน่ห์แห่งเมืองริมน้ำโขง
ที่สำคัญไม่ได้มีดีแค่บ้างไฟเท่านั้นนะคะเรื่องอาหารการกินก็ไม่น้อยหน้า
เพราะเขามีอัวดอกแครสชาติแซ่บจี๊ดอาหารพื้นบ้านจานเด็ดของชาวบ้านตำบลสีกาย
มาถึงที่นี่ทั้งทีแม่แม่เขาเลยขอโชว์วิธีทำอัวดอกแคร์สักหน่อย
ขั้นตอนแรกใส่พริกแห้งเอาโปกโปกโปกโปกตำตำตำตำ
โอ้โห แม่แม่แรงดีจริงๆนะคะ ไปต่อกันที่ตะไคร้ข้าวแช่ หอมแดง
ตามด้วยหมูบดและเนื้อปลาสีขาวนวลตามด้วยต้นหอมผักชีลาว
ปรุงรสด้วยซีอิ๊วน้ำปลา
นำเครื่องที่ได้ยัดใส่ดอกแคร์ดอกโตแบบนี้แล้วก็นำไปนึ่ง
ระหว่างรออัวดอกแคสุกก็มาลงมือโขลกน้ำพริกมะเขือ
โดยโยนพริกหยวกกระเทียมและมะเขือเทศที่จี่ไฟเรียบร้อยลงครก

จนเป็นเนื้อเดียวกันปรุงรสให้กลมกล่อม
แค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วจ้า
ดอแคร์และน้ำพริกมะเขือของเด็ดประจำตำบลศรีกาย
จากอัวดอกแคร์มาต่อกันที่อาหารพื้นบ้านขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่าง
ที่ขอบอกเลยว่าแซ่บไม่แพ้กันอย่างลาบแล้ว
วิธีทำเนี่ยก็ไม่ยากค่ะขั้นตอนแรกนำพริกมะเขือเผาและข่าลงไปโขลกให้ละเอียด
จากนั้นใส่เนื้อปลาขูดเติมน้ำต้มปลาสักนิด
ซึ่งเนื้อปลาที่นำมาทำเมนูนี้เนี่ยก็มาจากแม่น้ำโขงนี่เองค่ะ
โหยไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยจ้า
พอตำทุกอย่างจนเข้ากันแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า
ให้รสชาติแซ่บนัวแบบอีสานแท้

จากนั้นนำไปห่อใบตองแล้วปิ้งไฟอ่อนในเตาถ่านแบบนี้
เพียงแค่นี้ก็จะได้ลาบแล้ว รสชาติแซ่บอีหลีอีกแล้วเด้อจ้าเด้
เชิญมาสัมผัสวิถีพื้นบ้านและอาหารสุดอร่อยกันได้
ที่จังหวัดหนองคายด้วยค่ะ
โอ้วันนี้อัดแน่นอัดเต็มเลยนะคะเมนูเด็ดนะคะ
รวมไปถึงขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านด้วยที่ส่งแนะนำ
นูเด็ดประจำท้องถิ่นมาเยอะแยะมากมาย
ขอบพระคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะตลอดข่าวเช้านี้
ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของตลอดข่าวสุดสัปดาห์จะลากันไปด้วยภาพ
สวยๆกับราชินีน้ำตกแห่งขุนเขาบรรทัดน้ำตกโตนตกจังหวัดตรังส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดี